แต่จะบอกว่าพี่ม้าตอนนี้งานเข้าแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ออกตัวแรงอยู่เหมือนกันนะครับ
คือพี่ม้าเนี่ยเขาพูดเรื่องราวของคุณใหม่ดาวิกา
พร้อมกับเรื่องผู้จัดการส่วนตัวคุณชมพู่อารยา
แล้วก็หลายคนก็บอกว่าพี่ม้ารู้อะไรมา
หลายต่อหลายคนก็เลยว่ารู้เยอะรู้มากไปหรือเปล่านะ
เปิดศึกเกาเหลาใครหรือเปล่าเนี่ยพูดออกมาขนาดนี้
พี่ม้าก็ชี้แจงว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นการเมาส์ตามเรื่องตามราว
ก็เพื่อให้คนสนใจข่าวก็ไม่ได้ระบุชื่อใครหรือว่าไปว่าถึงใครนะ
ซึ่งความจริงทั้งหมดจะเป็นยังไง
อีกไม่นานเดี๋ยวใครทำอะไรไว้เปิดเผยมาเองอย่างแน่นอน
โดยพี่ม้าเองก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้มีปัญหากับทั้งสองคน

พี่ม้าเองบอกว่าเห็นแล้วก็ไม่ได้แปลกใจอะไร
ส่วนที่เฮเลนปวราคนที่เคยชักจูงใหม่
เข้าวงการได้เอานำเอาข้อความที่

เฮเลนคงจะเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนแล้วมั้งค
รู้สึกดี
เมาส์มอยมาทุกคนก็จับตาทั้งนั้นเลย

น้องคนนั้นเขาเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า คุณว่าบุคคลที่สาม

ซึ่งเราก็ไม่พูดในลักษณะแบบนั้น
เขาก็มาถ่ายรูปคู่กันที่ปารีสใช่

เราก็ไม่รู้ว่าเขามีลึกตื้นมากน้อยแค่ไหนนึกออกไหม

เราก็จะแบบว่าเล่นแง่กันว่า
เหมือนรู้เหมือนใช่
แต่เราก็ไม่ได้เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะเราดูต่อไปไหมว่ามันใช่จริงหรือเปล่า
เพราะว่าของแบบนี้นะถ้ามันไม่ใช่มันก็จบเนอะ
แต่ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง
ทำให้คนคนนั้นก็เกิดวิกฤตขึ้น

ก็เฮเลนเขาบอกว่าเขาก็เคยโดนปัญหาแบบนี้
ตอนสมัยที่เขาอยู่กับเอสุปชัยใช่ไหมล่ะ

ดิฉันพูดประโยคสุดท้ายในรายการบอกว่า
ถ้าใครไม่ได้ทำผิดก็ไม่ต้องเดือดร้อนแค่นี้
ก็เป็นจริงไหมมันคือสัจธรรม